นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยค่ะ

ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นก็ตามค่ะ
ก็จะไม่ทิ้งตำแหน่งนายกสมาคม
เพราะว่าอยากจะสารต่อนโยบายที่เคยให้สัญญาไว้ทั้งหมดค่ะ
กดดัน หรือพยายามในทุกวิถีทางที่จะให้ผมพ้นจากตำแหน่งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ในรูปแบบต่างๆ เพราะถ้าผมยังอยู่ตรงนี้คดีความต่างๆยังต้องเกิดอีกมากมาย
ผมจึงขอใช้เวทีนี้ประกาศ หรือบอกเลยว่า ไม่ว่าจะด้วยเหตุใด
ผลใดก็ตาม ผมจะไม่ยอมลุกไปจากตำแหน่งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย

ก็เป็นการประกาศของพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ต่อหน้าสื่อมวลชนนะคะแล้วก็สโมสรในศึกไทยลีก๑และลีก๒
บอกว่ามีขบวนการที่พยายามจะปลุกกระแสปั่นหัวสื่อมวลชนกับสโมสรสมาชิก
ลาออกจากตำแหน่งทั้งจากผลการแข่งขันฟุตบอลทีมชาติก็ดีแล้วก็ข่าวลือต่างๆ
ซึ่งก็ยืนยันไว้เลยนะตรงนี้นะคะว่าจะไม่ลาออกจากตำแหน่งจนกว่าจะครบวาระอย่างแน่นอน
ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหากยังไม่สามารถสารต่อนโยบายที่เคยให้ไว้กับสโมสรสมาชิกอย่างครบถ้วนค่ะ
โดยในวันนี้นะคะพลตำรวจเอกสมยศค่ะก็ได้แถลงข่าวปิดศูนย์ฝึกฟุตบอลแห่งชาติหนองจอกด้วยนะคะ
เนื่องจากว่าสถานที่ดินแห่งนี้เป็นที่ดินของนายวรวีมะกุดีอดีตนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย
แบ่งมาจากที่ดินของตัวเองและก็ไม่มีทางเข้าที่ถูกกฎหมายค่ะ
ซึ่งที่ผ่านมาทางสมาคมก็ได้ทำหนังสือไปนะคะเพื่อที่จะขอให้นายวรวีเปิดทางในส่วนที่เป็นถนนคอนกรีตภายใน หกสิบ วัน
แต่ว่าไม่ได้รับการตอบรับ ก็เลยทำให้ต้องยื่นฟ้องคดีต่อศาลจังหวัดมีนบุรี เพื่อให้ศาลทำคำพิพากษาออกมา
ให้นายวรวีเปิดทางเข้าศูนย์ฝึก ซึ่งจากนี้ค่ะก็ต้องรอกระบวนการทางกฎหมายต่อไปค่ะ